เอ้าคุณผู้ชมเรื่องของของกินผ่านไป
อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมแน่นอนมันก็คือ

เป็นกีฬาพื้นบ้านของโรงเรียน

ลืมอายุกันไปเลยฮะไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อย
ที่เห็นอยู่นี่คือนักเรียนทั้งนั้นนะครับ
แข่งจนลืมอายุยังดี
ถ้าลืมฟันปลอมด้วยเนี่ยไม่ดีแน่
ไม่ลืมไม่ลืมที่นี่ความจำยังดีอยู่
สำหรับนักเรียนผู้สูงอายุที่นี่นะครับ
อยู่ที่ไหนที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วน
ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ทางตำบลเขาได้จัดงานกิจกรรมการแข่งขันกีฬา
โรงเรียนสร้างสุขวงเล็บผู้สูงวัย
อบตท้ายดงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับผู้สูงอายุนะครับได้มีความสุข ค่ะ
ทดสอบสมรรถภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแรง
เริ่มต้นยังไงก่อนอ๋อก็ต้องวอร์มอัพกันก่อนล่ะครับ
จะได้เป็นการอุ่นเครื่องวอร์มร่างกายให้พร้อม
เหล่าบรรดากองเชียร์ก็นี่แหละครับโอ้โหสีสันในงานนี้นี่มันสุดจริงเลย
การแข่งขันก็มันไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมครับ
มีอยู่สักประมาณห้าประเภทที่เขาแข่งกัน
แต่ว่ามีอะไรกันบ้างผมว่าให้ภาพมันบรรยายดีกว่า

ก้มเงยนี่คือต้องระวังนิดนึงนะคะ
นี่อย่างแรกที่ได้ดูกันนะครับเมื่อสักครู่นี้
ปิดตาตีหม้อ ถือสากขึ้นมาไล่ตีหม้อบางคนก็ตีโดนตั้งแต่ป้างแรก

บางคนตีก็แทบจะไม่โดนมีเยอะแยะมากมายหลายชนิดกีฬา

สมาธิต้องดีคอต้องนิ่ง

เป็นการเป่าแป้งหาเหรียญ
ไม่ต้องระมัดระวังนะ

สำหรับผู้ชนะเลิศก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหน
สุดท้ายแล้วต้องจบลงด้วยกิจกรรมนี้ฮะ
ไปดูคืออะไรไปดูฮะ

ดมยากันไปเป็นไม้วิเศษ

ดมแล้วสดชื่น เหมือนเสกได้
ชีวิตดี เอายาดมยาดมหรือไม่ก็แอมโมเนียอะไรก็ต้องแบบมีเอาไว้นะ
เพราะบางทีคนเท่าคนแก่แน่นอนล่ะอายุอนาก็เยอะแล้ว
พอมาออกกำลังกายนิดหน่อยบางทีบางคนเขาก็มีอาการแบบ
วูบวูบโอ้ยหลานเลยหลานเลย เวียน
หายใจแบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะว่าแหมบางทีเราตื่นเต้นไงคุณ
เชียร์เราให้กำลังใจเราออกกำลังกายอะไรแบบนี้
แล้วก็คนเท่าคนแก่คนสูงอายุเนี่ยก็โอ้โหนะ
แข็งแรงมากเลยเห็นการแข่งขันแบบนี้แล้วก็ต้องยอมใจจริง
แต่ละคนนี้ถ้าตีปี๊บนี่ยังแบบ คุณชนะอายนะคะบอกเลย
เดี๋ยวต้องส่งคุณชนะไปลองดูบ้าง
ปีหน้าระหว่างคุณชนะกับพี่ผู้สูงอายุ
จะเป็นยังไง ใช่ดิฉันว่าคุณแพ้
จริง แม้ต่อให้ชื่อคุณชนะแต่คุณอาจจะแพ้ก็ได้
คุณชนะจะแพ้แล้วค่ะ ลองดู
ลองดูมีโอกาสเดี๋ยวจะไปร่วมแข่งขันดูนะครับ